แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมได้ไปเที่ยวกับดิฉันคุณต้องได้อัพสเตตัสนี้แน่

เพราะว่าที่ที่จะพาไปนี้นะคะเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่จังหวัดบุรีรำ

สูดอากาศบริสุทธิ์หน่อยแล้วก็ไปชิมเมลอนอร่อยกันที่บุรีรำ

ตัสแน่นอนเพราะว่านี่คุณผู้ชมมันเป็นการเที่ยวแบบได้ทั้งกินอร่อย
ได้ถ่ายรูปสวยได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ

เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่จังหวัดบุรีรำเขาเพิ่งเปิดสดร้อนเลย
เจ้าของฟาร์มบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากความชอบส่วนตัวที่ชอบธรรมชาติ
ชอบทานเมลอนแล้วก็มีพื้นที่อยู่เจ็ดไร่ก็เลยปริ้งเนรมิตค่ะ

สร้างให้เป็นฟาร์มเมลอนปลูกโรงเรือนเมลอนญี่ปุ่นระบบปิดหกโรงเรือน
ไม่แค่นั้นคุณผู้ชมค่ะก็ยังมีมะเขือเทศฮอนแลนด์นี่
ตัดกันตอนกิ่งกันแบบนี้นะเด็กลูกหลานต่างเขาก็ชอบไงได้ไปชมธรรมชาติ
มีบิงชู บิงซูบิงซู บิงซูนะคะเป็นบิงซูเมลอนเป็นผลผลิตจากฟาร์มนั่นแหละ

เออก็จะได้เห็นว่ามันมาจากธรรมชาตินะทานกันอร่อยนะคะ
นี่แหละเป็นบรรยากาศที่ไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ
อย่างนักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปเลือกเก็บเองได้ด้วยตนเองค่ะ
ที่นี่จะเน้นการ จะเน้นแบบครอบครัวนะคะให้เดินไปตัดเอง
ไปกันแบบครอบครัวให้มีปฏิสัมพันธ์นะคะ จะได้มีความสุขที่มากขึ้นค่ะ
โอ้โหเวลาซื้อนี่ก็ไปตัดเองเลยนะ
ค่ะ แบบให้มีกิจกรรมสำหรับครอบครัว สดเลย
ตัดผักเสร็จก็ถ่ายรูปกันบรรยากาศมุมสวยเยอะแยะไปหมดเลย
ซื้อกลับบ้านซื้อมาปรุงอาหารก็ได้หมดเลยนะคะ
ไปให้ถูกวันถูกเวลาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยไปได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น
ส่วนเสาร์อาทิตย์ค่ะคุณผู้ชมแปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงครึ่ง
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะจ๊ะไปกันทั้งครอบครัว
บุรีรำอะ ใกล้นะคือมันก็ไม่เชิงว่าใกล้มากแต่ก็ไปแล้วคุ้ม
แต่ไม่ไกลแล้วความรู้สึกมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะด้วย
ใครชอบฟุตบอลเอาก็ไปนะใครชอบประสาทนะก็ไป
เห็นไหมเดี๋ยวนี้บุรีรำเขาเป็นเมืองที่เปลี่ยนไปค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ